ถ้าพร้อมแล้วพบกับสาวสวยคนนี้ค่ะ
คุณแนนค่ะ มารยาทงาม คุณแนน โอ้โห อันนี้เป็นพวกโยคะ

แต่ด้านหน้า พวกเราเห็นด้านหลังด้วย โอ้ย แล้ว

บอกไม้ไปเลยนะ ผมจะเสียบทุกเพลง ว่า โอ้โห

ร้านแตกกองเชียร์ฝั่งละแสน สัจจะ

สามหมื่น ส่วนตัวเราราชภัฏพอกะเธอ

ร้องได้ให้ล้าน